กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณพ่อยูซุปจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะต้องร่วมใจกันตอบคำถามเพราะนั่นหมายถึงว่าถ้าวันนี้สามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้เขาอาจจะซื้อที่ผืนเล็กๆเพื่อเป็นที่อยู่ที่อาศัยของครอบครัว
ได้เอาใจช่วยกันนะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อถ้า
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวเราเคยดูเกมต่อชีวิตใช่ไหมครับ

ช่วงที่ตอบคำถามเนี่ยลุ้นไปกับเขาไหมครับ
ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้หรือไม่ได้
วันนี้เป็นครอบครัวเราแล้วนะ
ตั้งใจให้ดีพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
เชิญพ่อยูซุปมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดจะมีด้วยกันห้าเรื่อง
พ่อจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นคนแรก
แล้วพ่อจะต้องวิเคราะห์ให้ดีว่า

ไว้ให้กับใครในครอบครัวเราขึ้นมาตอบได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องที่สอง ปลาทะเล เรื่องที่สาม ที่พักของครอบครัว เรื่องที่สี่คอมพิวเตอร์ เรื่องที่ห้า โรงเรียนดารุสลามวิทยา

คุณพ่อยูซุปเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่อง

พ่ออยู่สุราชมากี่ปีแล้วครับ

พ่อเคยไปเกาะสมุยไหม?

ประทับใจอะไรบ้างบนเกาะสมุย

น้ำทะลงทะเลเขาก็คือมาเพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ

แล้วจริงครอบครัวเราเคยได้ไปเที่ยวเกาะสมุยกันบ้างไหม

ก็ถือว่าได้เที่ยวไปในตัวนะพ่อเนาะ

ถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
เกาะใด ไม่ได้อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตัวเลือกที่หนึ่ง เกาะนกเผา
ตัวเลือกที่สองเกาะแร็ด
ตัวเลือกที่สามเกาะสามเศร้า
และตัวเลือกที่สี่เกาะจระเข้
ไม่เคยได้ยินในจังหวัดสุราษฎร์ว่าเกาะจระเข้ มี

ถ้าพร้อมแล้วพ่อยูซุปเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่เกาะจราเข้ครับ
พ่อครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกัน

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่ขึ้นมาตอบคำถามครับ

เหลือเรื่องปลาทะเล ที่พักของครอบครัว คอมพิวเตอร์
และโรงเรียนดารุสลามวิทยา

พ่อเลือกเรื่องที่สามก็คือที่พักของครอบครัว

ทำไมเลือกเรื่องที่พักของครอบครัวให้แม่

เรื่องครอบครัวครอบครัวน่าจะรู้มากกว่าลูก

เชิญคุณแม่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่พ่อเลือกเรื่องนี้ให้ถูกใจไหมครับ

แต่ว่าเขาเลือกให้เขาก็ต้องตอบ
พ่อแม่อยากตอบเรื่องโรงเรียน
โรงเรียนน้อยลูกว่าลูกคุณคุณเรียน

จ๋าที่อยู่ที่อาศัยของเรานี่อยู่มากี่ปีแล้ว
ก็ร่วมสองปีของสิ้นเดือนธันวานี้แหละค่ะ
แม่สังเกตไหมว่าประตูของคอลิสมีอะไรติดอยู่
แม่ดูดูทุกวันแม่ทำงานในบ้านทุกวันนะ

แม้กระทั่งฝุ่นและผงที่อยู่ในบ้าน
แม่ครับจริงแล้วเนี่ยที่อยู่ที่ประตูที่ติดอยู่นี่ก็คือแผ่นแม่เหล็ก
จะมีรูปตัวการ์ตูนพร้อมทงชาติที่เข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แผ่นแม่เหล็กตัวการ์ตูนที่ติดตรงประตูห้องของคอลิส
ไม่มีทงชาติของประเทศใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อิตาลี
ตัวเลือกที่สองอาเจนติน่า
ตัวเลือกที่สามฝรั่งเศส
ตัวเลือกที่สี่สเปน
คือไม่ได้ดูบอลไม่ดูทีวีแม่ก็ไม่รู้จักแม่ก็ตอบเดาไปแบบนั้นแหละ

ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่ฟาติมะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองอาเจนติน่าครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่ครับแม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องซาฟิยะขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง

โรงเรียนดารุสลามวิทยา
โรงเรียนดารุสลามวิทยาค่ะ

น้องเขาเรียนหนังสืออยู่ที่นั่น

ขอเชิญน้องสาวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เลือกเรื่องโรงเรียนดารุสลามวิทยาให้กับหนู

เอาละแสดงว่าคุณแม่เขารู้ใจลูกสาวเขานะครับ

เอาแล้วจริงหนูเรียนที่ไหนมาก่อนเหรอลูก?
โรงเรียนในบ้านดอนเทศบาล

จะมีป้ายเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ
ในการปฏิบัติตนอยู่

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ห้ามนำสิ่งมืนเมาหรือยาเสพติด

อยู่ในข้อบังคับข้อที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ข้อที่เจ็ด
ตัวเลือกที่สองข้อที่แปด
ตัวเลือกที่สามข้อที่เก้า
ตัวเลือกที่สี่ข้อที่สิบ
เคยอ่านผ่านตาบ้าง แต่ก็จำไม่ค่อยได้

ถ้าพร้อมแล้วซาฟิยะเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สองข้อที่แปดครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

ให้คอลิสขึ้นมาตอบคำถามครับ

นั่นก็คือเรื่องปลาทะเลและคอมพิวเตอร์

เชิญคอลิสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พอฤทธิ์รู้สึกชอบคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่กี่ขวบ

ไม่ว่าจะเป็นค้นหาข้อมูล
ค้นหาเว็บเพจนะครับ

เขาแสดงผลให้เราประมวลผลขึ้นมาหมดเลย
เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมของคนเวลาที่นึกอะไรไม่ออกปั๊บ
กดคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ ปัจจุบันนะครับ ครับ ตัวอักษรตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ผ่านตาทุกวันครับน่าจะใช่ตัวนี้
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วพอลิสเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อม ตัวเลือกที่สอง ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า คุณผู้ชมครับ ครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณพ่อยูซุปจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับในการตอบคำถาม
เขาจะสามารถได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
เอาใจช่วยกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

ทรง